คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่มันแปลกประหลาดกันหน่อยนะครับ
อย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้อยู่ที่จังหวัดกาลสินนะครับ
ลูกวัวที่มันเพิ่งคลอดออกมาเนี่ย
หน้าตามันแปลกประหลาดแล้วที่สำคัญมันมาสามตา
วัวที่ไหนมีสามตาเดี๋ยวไปดูความประหลาดนี้กันครับ
นี่เลยเจ้าตัวนี้ครับเจ้าลูกวัวประหลาดที่มีตาถึงสามตา
อยู่ในฟาร์มเลี้ยงวัวหลังซอยสุขสบายใจ สิบเจ็ด เขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะครับ
คุณจิรวัตรนันผาดเจ้าของวัวเนี่ยเล่าว่า
ตนเองเลี้ยงแม่วัวพันบรามันผสมมาได้ประมาณสักห้าปีแล้ว
เจ้าแม่วัวตัวนี้เคยออกลูกมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดสามตัว
คือไม่มีอะไรที่เป็นแบบนี้มาก่อนเลยใช่ไหมคะ

จนมาถึงเจ้าวัวตัวนี้มันคลอดออกมาเป็นตัวที่สี่
พี่เขาก็คาดว่าตอนแรกเนี่ยนะครับกำหนดกับทางแพทย์เอาไว้แล้ว
ว่าจะทำการคลอดในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม

พูดคุยทำเริกยามงามดีเอาไว้เป็นที่เรียบร้อย
กำหนดการคลอดของมันยี่สิบเก้ามกราคม
แต่เขาบอกว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสดร้อนนี่เอง
เดินไปเจอมันปั๊บตกใจ
ลูกวัวตัวที่สี่คลอดออกมาแล้ว

ใช่ครับคลอดออกมาก่อนกำหนด
แล้วออกมาเนี่ยมันไม่เหมือนวัวอื่นทั่วไป

เดี๋ยวเออ เดี๋ยว วัวที่ไหนนะ

ทำไมคะ ที่ผมบอกไปวัวมันจะร้องมอมอ
แต่วัววัวที่ ศรีสะเกดอะ

สงสัยอยู่ที่สูงอะเสียงมันก็เลยสูง
ปกติมพอขึ้นไปศรีสะเกดเบ
คนศรีสะเกดช่วยไลน์มาบอกด้วยนะครับ
วัวที่บ้านท่านร้องเบ้หรือเปล่า

มันเป็นมอกับเบ้ผสมกันหรือเปล่า

ใช่ประหลาดมากที่ศรีสะเกดเนี่ย

หรือว่าที่กาลสินมันจะร้องเป็นเหมือนศรีสะเกดคุณ

เจ้าวัวตัวนี้ยังไม่ตายนะ
ออกมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันต้องเช็คอาการกันอีกที
แล้วเจ้าของเนี่ยบอกว่าเอาละยังไงซะ
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะสามารถกินนมของแม่วัวได้หรือไม่
แล้วมันจะร้องเบ้หรือร้องวัวเดี๋ยวก็ไปดูกัน
มันอาจจะลองหม้อเด้อ
หลง หลงหลงหลงหลงหลงหลงโผล่ออกมาอะไรแบบนั้น อ๋อหลงหลง
โอ้ดูหน้าตามันก็ไม่เหมือนธรรมชาติทั่วไปแล้วนะ

มาให้ดูกันนะครับในช่วงวันแบบนี้
ต้นสัปดาห์ของสัปดาห์สุดท้าย